บริเวณโค้งร้อยศพจนกระทั่งเสียชีวิตคาที่นะคะเอ่อเรียกได้ว่ามีประชาชนที่อยู่
ในบ้านเรือนที่เขาพุ่งชนนี่แหละเสียชีวิตไป
เหตุการณ์นี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
ลงตรวจสอบจุดเกิดเหตุนี่คือสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชม
อยู่บริเวณบ้านเดี่ยวชั้นเดียวในพื้นที่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ซึ่งถือว่าเป็นบ้านที่อยู่ริมถนนนะคะ
ปรากฏว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยมีรถกระบะฟอร์ดสี่ประตูสีขาว
เสียหลักพุ่งชนเข้าไปสภาพทั้งรถทั้งบ้านพังยับทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมีการตรวจสอบดูปรากฏว่าคนขับรถเนี่ย
ก็คือนายสำเนาวิทยานุกรอดีตสทเทศบาลตำบลบ้านนา
ซึ่งเขาเป็นคนขับเสียชีวิตติดอยู่ในรถนะคะ
มีบาดแผลชะกันเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
ช่วยชีวิตนาน สามสิบ นาทีจนกระทั่งนำร่างออกมาได้
ภายหลังเกิดเหตุได้มีการสอบถามเจ้าของบ้านนางจำรัฐอินทรักษา

บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยเธอแล้วก็สมาชิกในครอบครัวรวมหกคน

แล้วจู่ปรากฏว่าเสียงดังโครมสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ปรากฏว่าเป็นรถกระบะของท่านนี้แหละ

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบนะคะ
ทีนี้นางจำรัฐยังบอกอีกว่า
ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอรู้สึกว่าเหมือนมีหลวงพ่อบุญ
คุณผู้ชมหลายท่านคงจะรู้จักเป็นพระเกจิชื่อดังของวัดบ้านนา
เหมือนว่าหลวงพ่อบุญเนี่ยมาดนจิตดนใจให้นอนไม่หลับ

โชคดีนะเธอแบบเหมือนหลับตื่นนอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างนี้

โอ้โห วุดหวิดจริงเพราะว่าพุ่งเข้าไปในตัวบ้านเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะทีนี้ทางด้านของนายมานะแสงสิริอดีตนายกเทศบาลตำบลบ้านนา
เขาบอกแบบนี้ว่าถนนทางโค้งจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นโค้งร้อยศพ

สาเหตุก็มาจากเพราะว่าไฟสองฝั่งข้างทางเนี่ยสว่างไม่เพียงพอก็เป็นสาเหตุหลักๆนะ
ทำให้คนขับไปขับมาวิสัยทัศน์การมองเห็นลำบากนะคะ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยออกมาอีกครั้ง
เพื่อที่จะไปชันสูตรที่โรงพยาบาลแกลงต่อไปนะคะ
ส่วนทางด้านของสภาพความเสียหายต่างๆเนี่ยก็ต้องมีการตรวจสอบกันต่อไป
ทราบว่าผู้ตายเนี่ยนะคะเขาเปิดร้านขายอาหารตามสั่ง
แล้วปรากฏว่าช่วงรุ่งสางเนี่ยเขาเหมือนขับรถออกมา
รถกระบะคันนี้แหละเพื่อที่จะไปซื้อของที่ตลาด
แต่คาดว่าน่าจะหลับในเพราะว่าตื่นแต่เช้าไง
จะไปตลาดแต่เช้าคงหลับใน
แล้วก็เสียหลักพุ่งชนเกิดเหตุดังกล่าวนี้ค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
บ้านพังหมดเลยอะอยู่ดีๆอะนอนอยู่บ้านดีๆก็พุ่งเข้ามาชนแบบนี้นะคะ